คุณผู้ชมมาดูภาพจากกล้องหน้ารถ

ซึ่งเกิดขึ้นที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ภาพที่คุณผู้ชมจะเห็นนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถ
รถเก๋งรถเก๋งคันนี้เป็นรถเก๋งสีแดง

เนี่ยวิ่งมาแบบนี้เดี๋ยวสักพัก

แล้วก็ไปพุ่งชน ร้านซึ่งอยู่ ข้างทาง แก่ครับ ครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่ารถเก๋งคันนี้ถูกรถกระบะ
พุ่งชนท้ายก่อนจากนั้นตัวเองก็เสียหลักนะคะ
พุ่งชนร้านศรีราชาถุงมือหนัง

ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาค่ะ
สอบถามคนขับรถเก๋งก่อนก็คือนายธานินอินซี
บอกว่าตัวเองพาครอบครัวไปกินข้าวมาเสร็จแล้วก็กำลังจะกลับบ้านนี่แหละ

ซึ่งขับตามหลังมาพยายามจะแซงแต่ไม่พ้น
เพราะมีรถสวนทางมาพอดี
รถกระบะก็เลยมาพุ่งชนท้ายรถของตัวเอง
ที่รถกระบะจะพุ่งเข้าไปในร้านถุงมือของศรีราชาจนได้รับความเสียหาย
ด้านคนขับรถกระบะก็คือนายเทียรชัยจรสูงเนินนะคะ

ขับรถไปรับแฟนสาวมาที่นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง
มาถึงจุดเกิดเหตุเปิดไฟเลี้ยวก็คือเปิดไฟตกไฟขวา
กำลังพยายามจะแซงแต่แซงไม่พ้นจริง
ก็เลยไปพุ่งชนท้ายรถเก๋งแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
ทั้งสองคันนี่คือเซเข้าข้างทางเหมือนกันเลยนะ
พุ่งชนร้านซึ่งอยู่ข้างทางเหมือนกันเลยค่ะ
ตำรวจได้เชิญตัวนะคะคนขับรถทั้งสองคันเนี่ย
ไปสอบสวนพร้อมดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ